ปาล์มเนี่ยน้ำผลิตออกมาเนี่ยหลักคือผลิตเป็นน้ำมันปาล์ม
ไม่ต้องส่งออกไม่ต้องนำเข้ามันเป็นศูนย์พอดี
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชาวภาคใต้แล้วก็เกิดอย่างนี้มาตลอดคืออะไรรู้ไหมครับ
แต่พอถึงเวลาก็อ้อมมาบอกว่าแล้วถ้าลดลงมา
เหลือ ห้า บาทล่ะ เหลือ สี่ บาท ห้าสิบ ล่ะอะถ้าอย่างนั้นรับซื้อได้
พอเป็นแบบนี้กลายเป็นว่าชาวบ้านซึ่งควรจะได้กำไรโดนกดราคาครับ
พอกดราคาเสร็จไม่เท่าไหร่นะ เอามาเสร็จปุ๊บก็เอาไปเก็บได้
มันขาดตลาดพอขาดตลาดกลายเป็นว่าลงหีบเอาออกมาขาย
ไปส่งออกอ้อมขายที่ไหนก็ไม่รู้เกินราคาควบคุม
แล้วพอประกาศออกไปคนก็ไปกักตุนน้ำมัน
เก็บสองเท่าสามเท่า กลายว่าต้องไปซื้อราคาแพง

ชาวบ้านขายไม่ได้ราคา ลงหีบได้กำไรมหาศาล
จากการที่ที่โกงราคาแล้วก็ทำให้ขาดตลาด
ทีนี้เอากลับมาใหม่ว่า พี่นวรพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในภาคใต้
โอ้โหมันสนิทชิดเชื้อเป็นนายทุนให้พรรคด้วยเป็นอะไรด้วยเนี่ย
มันกลายเป็นว่า มัน มันกลายเป็นว่าคนที่ลงคะแนนให้พรรคประชาธิปัตย์อะ
เขาเจอแบบนี้ซ้ำซาก เมื่อกี้ผมถึงพยายามพี่พี่ยังยังไม่ต้องตอบ
เดี๋ยวพี่ต้องตอบตรงนี้แหละเพราะมันเกิดอย่าง นี้มา ตลอด เอ่ย เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อ
แล้วพาดพิงตรงๆเลย แล้วพูดแทนชาวใต้ทั้งหมดด้วย
ว่ามันเกิดอย่างนี้มาตลอดชั่วนาตาปี
มันควรจะแก้ไขควรจะทำอะไรได้แล้ว

ค่ะ เพราะฉะนั้นคือพาดพิงเอกชนให้น้อยนิดนึง
พูดได้แต่พาดพิงให้น้อยหน่อย โอเค

กำลังจะบอกว่าจะไม่มีการเอ่ยชื่อเอกชนเนาะ
อ๋อ เอกชนมีชื่อ เออ
ขอเป็นผม เสนอ ใหม่ ประเด็นใหม่ ประเด็นใหม่ ผมไม่ขัด แย้งใคร ผม ก้าวข้ามนี่ คุณคุณ จอมขวัญและท่าน ผู้ฟังพี่น้องชาวใต้ที่เคารพครับได้ได้ เดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ

คุณจอมขวัญและท่านผู้ฟังและพี่น้องชาวใต้ที่เคารพครับ
วันนี้ ถ้าราคายางราคาปาล์มต่างประเทศสูงกว่าประเทศไทย
ผมยอมรับแต่คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามกับพรรคประชาธิปัตย์ทุกสมัยแล้วครับ
พอออกมาพูดก็พูดแบบคุณสีทานี่แหละครับ
แต่ทำไมคนใต้ไม่เลือก ทำไมคนใต้เลือกประชาธิปัตย์
เพราะคนใต้เข้าใจครับ ว่าราคายางราคาปาล์มเนี่ย
มันเป็นอย่างไรในสภาพปัจจุบัน และรู้ว่าภาคปัดเข้าไปช่วยยังไง
นายจุรินทร์เป็นคนป้องกันไม่ให้มีการนำปาล์มเข้ามา
ท่านจุรินทร์เอเปกก็ยอมรับใช่ไหมครับ ส่งออกยอดเยี่ยมที่สุดครับ
และที่ สำคัญ และที่ สำคัญผม และที่สำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนนะครับว่า สั้น ๆยัง อะให้คุณชินวรจบก่อน
คนใต้เนี่ยนะครับเขาอยู่กับปาล์มกับยางตลอดชีวิต
ผมมีสวนยางนะ ผมมีสวนปาล์มนะอาจารย์สมชัยไม่มีท่านสิทธาไม่มี
เขาอยู่กับสวนยางสวนปาล์มเขารู้ว่าราคายางราคาปาล์มเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้าง ค่ะ
ถ้าครั้งไหนนะครับท่านจำไว้เลยรัฐบาลเนี่ยนะครับ
ครั้งไหนที่บริหารจัดการไม่ดีคนใต้จะออกมาประท้วง
แต่ถ้าบริหารจัดการดีแต่ว่าราคามันเป็นเพราะเศรษฐกิจโลก
ไม่ได้อ้างเศรษฐกิจโลกนะครับมันเป็นอย่างนี้จริงๆ ครับ
ราคาปาล์มราคายางขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจโลก demand supply
อัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ราคาน้ำมัน ครับ อ่าอ่าอืม
นี่คือความจริงครับ อย่ามาพูดแบบหาเสียงลอยๆ อะเดี๋ยวก่อน คุณสิทธา สั้นมากเลย
สั้นมากเลย บ้านไม่มีสวนปาล์มบ้านไม่มีสวนยาง
คนมานั่งฟังนี่คนใต้ทั้งหมดเลยทำไมตอนผมพูดเสียงตบมือมันดังกว่าพี่วะ
เนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย คนใต้ คนใต้ ไม่รับไม่รับไม่รับ เสียงคนใต้นี่ อะ
ไม่ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวให้หยุดให้หยุดก่อน
คุณ หยุดก่อน คุณ สิทธา อ่าได้อะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน นะ
คุณสิทธาคุณพูดแบบเอามันแต่เวลาคะแนนเสียงออกมาพรรคไทยสร้างไทยจะเป็นยังไง

โอ้น้อยโอ้น้อย อ้าว อะเดี๋ยวก่อน
คุณอย่าไปเอาวัดเสียงเชียร์ที่พามา เสียงกรี๊ดที่พามาสิครับ อ่า เข้า
คุณต้องวัดว่าคนใต้เขามีความรู้ความเข้าใจ คนใต้เขามีศักดิ์ศรีอย่างไรครับ
ประเด็นนี้จบได้ไหมจบได้ไหมคะประเด็นนี้ระหว่างคุณสิทธาคุณชินวร
ให้ให้จบก็จบได้แต่ถ้านั่นมาไอ้ที่บอกว่าผมพามานี่เงียบให้หมดนะ
ขอเสียงคนอื่นหน่อยที่ผมไม่ได้พามา
คุณสิทธาคุณสิทธาที่มาวันนี้เก้าพรรค

พรรคเดียว แต่คุณลองไปถามพี่น้องชาว ครับ

ถ้าผมพูดเอามันแบบคุณพิธาผมตกไปแล้ว
พิธาพิธาไม่มา ไม่มามีไอสิทธาสิทธา

พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชเขารู้ว่า
ถ้าพูดแบบเอามันใครก็พูดได้ครับ